ข่าวแบบนี้เคยเห็นเคยฟังกันหรือเปล่า
รถฉุกเฉินเปิดไฟวับวาบ
เปิดไซเลนปื๊ดจี้รถกระบะ
ต้องมีคนเจ็บต้องไปรับคนป่วย
ไม่ใช่ รถกระบะเบี่ยงให้เสร็จปั๊บจนสอบถามกันเอ้าโหพี่ อ้าว ทำไมอะคะ

หิวมาม่า เฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอ?

เอาดูกันครับ

รถผมมันทุกสี่ตันแล้วพี่มาเปิดไฟเลนไล่ผม
ถ้าพี่เปิดไฟฉุกเฉินมาผมหลบให้
แต่พี่มาจี้ตูดผมแล้วเปิดไฟไล่

มันเป็นมันเป็นสิ่งที่พี่ควรทำไหม

เรื่องนี้มันพลิกว่ะ

เนี่ยฮะเรื่องนี้นะครับรถกระบะ

จากนั้นเนี่ยก็รถฉุกเฉินมาจี้จี้จี้ขอทาง
เขาก็บรรทุกมาสี่ห้าตันก็หลบยากนะแต่เขาก็หลบให้
รถฉุกเฉินแซงขึ้นไปได้แล้วเลี้ยวเข้าปั๊ม
รถกระบะก็ตามไปดูว่าเฮ้ยทำไมต้องเปิดไฟไล่ด้วย
คนป่วยก็ไม่มีคนเจ็บก็ไม่มี
เพื่อความชัดเจนทีมข่าวติดต่อไปคุยกับคนขับรถฉุกเฉินในคลิป
ชื่อคุณนบพรสุดใจอายุสามสิบสามปี
เล่าบอกว่าเหตุมันเกิดแถวลำตะคองโคราช
เขาเนี่ยเป็นคนรับส่งคนไข้ของเอกชนกำลังจะกลับบ้านที่สมุทรประการโน่น
รถกระบะที่บรรทุกนะฮะที่ถ่ายคลิปวิ่งแช่ขวานานซะละเกิน
การจราจรก็ติดขัดรถคันอื่นก็แซงไม่ได้เขาอ้างแบบ นั้นนะ ค่ะ
คือแม้ว่าจะเปิดไฟสูงบอกก็แล้วแต่เขาไม่ยอมหลบ
เขาก็เลยจำเป็นต้องจี้ท้ายแล้วเปิดไซเลนปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บนะ
ทำให้รถกระบะคันนี้คงไม่พอใจเขาล่ะ
ขับตามมาถึงปั๊มน้ำมันซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุเกือบครึ่งชั่วโมง
เขาลงมาจอดพักซื้อบะหมี่ถ้วยกินเมื่อกี้เห็นไหม
ก็บอกแล้วว่าเหตุการณ์นี้อ่านข่าวมาจะยี่สิบปีแล้วยังไม่เคยเจอ

คำว่าเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็น จริง

ไม่ได้เลยนะคะอย่างนี้นี่ถือว่าผิดกฎหมายด้วยนะ
เพราะว่าให้เปิดไซเรนเปิดไฟเนี่ยคือก็ต่อเมื่อ
เฉินจริง ฉุกเฉินจริงถูกต้องค่ะ